คุณผู้ชมค่ะจากเฮียหมูมาต่อกันที่เฮียฟิล์มกันบ้างดีกว่า
นี่ฟิล์มธนพัฒน์ที่ต้องเรียกเฮียเพราะว่ากำลังจะเข้าเลขสาม

ฟิล์มบอกเลยว่าใครที่บอกว่าสามสิบแล้วแก่
ที่แน่ผมเนี่ยสามสิบแล้วอร่อย

เพราะว่านุ่มคนนี้ความฮอตความปังต่อเนื่องยาวนานมาหลายปีใช่ไหม
สำหรับวันเกิดปีนี้เจ้าตัวบอกว่าสุดปังจริง
เช้ามาปุ๊บไปร่วมกิจกรรมแฟนมิตรกับเหล่าเอฟซีค่ะ

ได้ยอดเงินทำบุญเนี่ยสูงถึงแปดแสนสอง
หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท เจ็ดหกห้า อืม เลขสวย

แปดสองสอง เลขเบิ้ลเขาบอกว่าจดดีเผื่องวดหน้าพวกพี่ดวงเฮงกันนะคะ
แล้วยอดเงินนี้ค่ะเดี๋ยวหลังหักค่าใช้จ่ายจะเอาไปทำบุญที่บ้านเฟื่องฟ้า
เป็นสถานพัฒนาคนพิการต่อไปนะคะ
ส่วนตอนเย็นไปไหนกลับมารับทรัพย์ค่ะรับงานแบบหล่อเลยปีนี้
เจ้าตัวบอกว่าไม่ขออะไรมากเลยขอให้งานรุ่งแบบนี้ทุกปีไป
อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยให้เป็นฟิล์มในเวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นไม่ถามไม่ได้นี่เป็นเพื่อนสนิทไงตรง
ในฐานะเป็นฟิลเพื่อนสนิทพี่น้องร่วมสังกัดอะไรก็แล้วแต่แหละเป็นกวนเดียวกัน
บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามข่าวเท่าไหร่ก็รู้พร้อมคนอื่นในโซเชียลนี่แหละ
แต่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทั้งเบสแล้วก็ตรงสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
เจ้าตัวก็ชี้แจงเพิ่มเติมในฐานะพระเอกของวิกอโศกนะ
บอกว่าต้นสังกัดเนี่ยเอาจริงไอ้เรื่องที่ว่าห้ามมีความรักห้ามลงรูปคู่อะไรอย่างนี้
ฟิล์มบอกว่าไม่จริงนะเดี๋ยวไปฟังฟิล์มค่ะ
ไม่ห้ามครับ พูดไว้เลยว่าไม่ห้าม

มีความรักได้เขายังเชียร์ให้แบบเออก็มีความรักมันจะได้เรียนรู้

กับผมน้องไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เวลาอยู่ด้วยกัน
เขาจะไม่ค่อยพูดถึงแบบเรื่องความทุกข์ของตัวเองสักเท่าไหร่
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางเบสแล้วก็ตรงๆด้วยครับกับเบสก็ได้เจอกันได้พูดคุยกันใช่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจบลงยังไงแต่
เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ อ่าไม่รู้ว่าจะจบยังไงแต่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายแต่ฉันชอบมากเลยอะ
สังกัดไม่ได้ห้ามให้มีความรักเพื่อจะได้เอามาปรับใช้ในการแสดงได้
จะได้เข้าใจฟิล ใช่

ก็ไม่ได้ห้ามทุกวันนี้ก็ยังมีความรักไปทั่ว

แต่ก็มีความรักให้กันเป็นสิ่งที่ดี ใช่ค่ะ